แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน มามา
มาในช่วงที่สองค่ะกับนักร้องที่สาวๆกรี๊ด มากๆเลยน้องเป้วงมานั่นเอง
ผู้ชายอะไรอะแค่ยิ้มกับขยิบตาก็แบบมีเสน่ห์แล้วอะ
ใช่ นี่นี่คือแฟนคลับของคุณนะ ทุกคนเลยบอกว่าแบบคุณเป็นคนที่แบบ ชอบแบบยิ้มแล้วก็ขยิบตา ไหนไหนลองลอง

ทำไมอะ พอเขาถอดแว่นเกือบหอมแก้ม ตกใจ
ไม่ใช่นึกว่าลูก อ๋อ ดู เป็นลูกเป็นหลานคนนึงแหละ

เรามีเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่ผู้ชายในฝันของเรา

และเป็นกำลังใจสำคัญกำลังใจเดียวให้เสมอ
นะนี่สำหรับเป้มาแล้วเนี่ยต้องไม่ธรรมดานะคำตอบอะ
อันนี้คือต้องโดนหมดเลยใช่ไหมครับต้องหมดเลยใช่ไหม

ถ้าตื่นเช้าลืมตามานอนอยู่บนเตียง
มองไปเห็นสาวใส่ชุดนอนเซ็กซี่

สิ่งแรกที่คุณจะทำคือ

แล้วเขาตอบว่าไม่ผิดค่ะ

เขาบอกว่าเอาอย่างนี้คุณก็เอาเหรอไม่ผิดค่ะ
ใหญ่เสียงใหญ่ สวยสวย สวยไหมฮะสวย
ไม่เป็นไรครับผมใจกว้างผมใจกว้างไม่เป็นไร โอเคนะ

เข้าผิดห้องหรือเปล่าครับสุดท้ายก็กักไว้ไม่ให้ออกนะคะ
มาถึงคำถามที่สองถ้าคุณบังเอิญเจอสาวตรงสเปคสุด

และให้เพื่อนไปขอเบอร์มาคุยกันเรียบร้อยแล้ว
และคุณเมามารู้มารู้ทีหลังว่าเพื่อนคุณก็ดันแอบชอบ คุยกับเธอเหมือนกัน
ขอโทษนะคุณไม่ได้ เมา คุณจะทำยังไง เอาไหมเอา ไม่ หยุดหยุด ทุกคนหยุดเอาล่ะพร้อมนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะถ้าคุณบังเอิญเจอสาวตรงสเปค สุดๆและให้เพื่อน ไปขอเบอร์มาคุยกันเรียบร้อย และ แม่ แม่มาอยู่ตรงนี้มา แม่แม่แม่แม่อ่านใหม่มานี่เอาเอาป้ายมาถือไว้ โอเค โอ้โ ห อ่า
กับเธออยู่เหมือนกัน คุณจะทำยังไงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นั่นน่ะ ถอย ได้ได้ถอยเลยครับ เรื่องนี้

ต้องก็ต้องมาก่อนแน่นอนสำหรับเป้คือเป้รู้สึกว่าการที่ผู้ชายจะทะเลาะกัน

อย่างไม่เงินก็ผู้หญิง แต่ผู้หญิงคนนี้มันตรงสเปคคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันไม่

คนเดียวในโลกเหรอครับ เขาหนักแน่นเขาหนักแน่นคำตอบเนี้ย เฮ้ยดีเพราะว่าเขาเลือกคนที่เขารู้สึกมั่นคง
ก็เพราะว่าเพื่อนเนี่ยยังไงคบมาก่อนรู้แล้วว่าเป็นยังไง

ถ้ามีสาวมาชอบคุณแต่คุณไม่ชอบเลย
แล้วสาวคนนี้ตามตื้อคุณตลอด
กดไลค์แบบทุกอย่างทุกรูปทุกสเตตัส
จนถึงขั้นมานั่งเฝ้าหน้าบ้านทุกวัน

ผมจะต้องมีแฟนปลอมหนึ่งคนครับ
ถ้าสมมติเขาตามกดไลค์อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นโซเชียลใช่ไหมครับ อ่า

ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราลองแบบโพสต์รูปกับผู้หญิง

โพสต์แบบเออซ้ำๆอย่างเงี้ยผมว่าเนี้ยเดี๋ยวเขาน่าจะรู้ตัวไป

เรื่องเป็นอย่างนี้

ถ้าคุณเจอสาวคนหนึ่งถูกสเปคมาก
ส่งสายตายิ้มให้คุณกลุ้มกลิ่ม

พอมีจังหวะเธอเดินผ่านคุณไป
และเธอก็ยัดเบอร์มือถือของคุณไซเมอร์

เบอร์มือถือของเธอใส่มือคุณ

แล้วเดินผ่านแล้วแบบยิ้มให้แล้วแบบยัดมือให้

เราไม่รู้ว่าต่อจากนั้นไปมันจะเกิดปัญหาอะไร

ลูกมันเป็นวิถีทางที่ถูก
ต้องคำพระท่านว่านะคะ คือเราให้คนเข้ามาแย่งแฟนเรา ครับ
ซะดีกว่าเราจะไปแย่งแฟนเขา สาธุแม่

ถ้าคุณพาสาวที่เพิ่งจีบไปดูคุณเล่นคอนเสิร์ต
แต่เธอดูเหมือนว่าจะไม่สนุกและทำหน้าเซ็งมาก

พามาดูก็ฟรีแล้วยังจะกินของของเรานะ ข้าวกล่อง ข้าว กล่องหลังเวทีเราก็ให้กินนะยัง จะฟึดฟัดฟึ ดฟัด

ผมคงจะแบบเล่นเสร็จปุ๊บผมคงจะรีบพาเขาไปในที่ที่เขาชอบ
โอ้ย อุ๊ยงี้คบกับคุณพี่เถอะอยากไปที่ชอบที่ชอบ
แต่ก่อนระหว่างทางที่แบบเราจะพาไปในที่ที่เขาชอบเนี่ยเราอาจจะถามเขาก่อนว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

เบื่อไม่ได้เที่ยวเลยแบบเธอทำงานทุกวันต้องมานั่งรอหน้าเวทีทุกวัน

ฟังแล้วไม่เชื่อ มันมีจริงเหรอวะ

เดี๋ยวอีกสักสองสามปีมีผู้ชายเลี้ยงฉันแน่

ผู้ชาย มาถึงคำถามข้อต่อไปดีกว่า ถ้าสาวที่คุณชอบตกลงที่จะคบคุณ
และเวลาก็ผ่านไปหลายปีแต่เธอขอไม่ให้เปิดเผยความสัมพันธ์ กับที่บ้านและกับเพื่อนๆได้รับรู้คุณจะทำอย่างไร
ไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับผม ผมรู้สึกว่าคือผมผมเราอยู่ในวงการนี้ด้วย
บางทีบางครั้งการที่เราเปิดเผยไปปุ๊บอย่างนี้คนที่ไม่ชอบเราเขาก็จะมาเห็นอีก
แล้วเขาก็จะแบบเป็นที่ปากคนนะเข้าใจไหมฮะและอีกอย่างคือเราเราจะมองว่าอะอย่างตอนช่วงเวลาที่เรารักกันดี
คนที่อยู่ข้างนอกก็จะคอยชื่นชมเราแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจบ
หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกกันเงี้ยคนพร้อมจะซ้ำเรามันมีเยอะนึกออกไหมฮะผมว่า
ผมว่าอย่าทำให้มันแบบเป็นดาบสองคมเลยคบกันก็รู้จักกันสองคนรักกันสองคนก็ไม่เห็นมีปัญหา
เราไม่คิดบ้างหรอกว่าที่เขาไม่ให้เปิดเป็นเพราะเขาแบบมีอะไรซ่อนอยู่
มีกิ๊กเกิ๊กอะไรก็ว่ากันไป อ่าถ้าเป็น
ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมว่าแบบคนเราน่าจะรู้สึกตัวกันได้นะว่าแบบ
ว่าคนคนนี้แบบมันจริงหรือมันไม่จริงยังไงอะไรเงี้ยผมว่านานๆไปน่าจะรู้เอง

ต่อไปค่ะ ถ้าคุณไปเดทแรกกับสาว พอมาเจอเธอคุณพาแม่มาด้วย
และคุณแม่ก็วางโปรแกรมนัดเดทให้วันนี้หมดแล้ว
ซึ่งคุณไม่อยากทำโปรแกรมตามพวกนั้นเลยคุณจะทำอย่างไร
ผมว่าผมคงพาแม่ไปส่งบ้านก่อนมั้ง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
ผมว่าคุณแม่ก็จะไม่มีความสุขด้วย เออเดี๋ยวแม่ก็จะ
ผมไม่แน่ใจด้วยว่าน้องที่พามาเนี่ยเขาจะมีความสุขในโปรแกรมที่คุณแม่จัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผมเชื่อว่าแบบผมดูแลเองน่าจะง่ายกว่า
ดีมากเลยอันนี้ก็เป็นแค่เจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ
ที่ทำให้รู้จักผู้ชายในฝันคนนี้นะคะน้องเป้วงไม้นั่นเอง
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องหลงเสน่ห์น้องเขา
คนนึงแหละด้วยไหม ด้วยไหม ด้วย
เออเออเกรงใจด้วยไวโอเคโอเค
โอเค โอเค โอเค
นี่แต่ว่าไหมพูดคุยก็แล้วถามคำถามไปเจ็ดข้อก็แล้ว
แต่มันเหมือนรู้สึกขาดอะไรอยู่ ขาดขาดกะว่าขาด
ขาดไหม ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องการอะไร

ช่วงหน้าค่ะกลับมาต่อตอนนี้พักสักครู่ค่ะ